ยังอยู่กับเรื่องของความโศกเศร้าสะเทือนใจจากเหตุเมื่อวานที่

ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราเราเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะ

ไม่เห็นภาพแห่งความสะเทือนใจที่เป็นที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้อะไรทั้งสิ้น
ค่ะเราจะนำเสนอด้วยความระมัดระวังนะคะ
ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งเรื่องของเนื้อหาและภาพข่าว
เราจะใช้ชื่อเขาว่าคนร้ายนะฮะ

ท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่วัดหนองกรุงศรีจังหวัดหนองบัวลำพูก่อนนะครับ
วันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ

ไม่รวมกับคนร้ายที่ก่อเหตุอีกหนึ่งศพนะครับ
ที่วัดหนองกรุงศรีนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา จะราย

วันนี้จะไม่มีพิธีในการสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ

เป็นการสวดมาติกาบังสกุล

ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย

บรรยากาศสดที่เห็นตอนนี้นะครับพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป
อยู่ระหว่างการสวดพระขออภัยครับอยู่ระหว่างการสวดมาติกาบังสกุล
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนทั้งหมด
ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีการสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
แต่กำหนดการทั้งหมดนั้นที่เป็นทางการจะเริ่มต้นในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
ซึ่งช่วงค่ำของวันนี้คุณผู้ชมครับยังคงมีชาวบ้านในพื้นที่
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างมาเตรียมความพร้อมในพิธีสำหรับวันพรุ่งนี้
โดยตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ที่วัดหนองกรุงศรีแห่งนี้สิบเก้าราย
อีกหนึ่งรายถูกเคลื่อนย้ายไปที่วัดศรีอุทัยเพื่อทำพิธีพร้อมกันกับญาติที่เสียชีวิตที่นั่น
บรรยากาศตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตต่างพากันเอาอาหารน้ำดื่มขนมลูกอมที่หลานตัวเองชอบ
มาจุดทูบจุดเทียนบอกดวงวิญญาณของลูกหลานที่เสียชีวิตบอกกล่าวให้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
นั้นยังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้โดยในวันนี้สาราวัดหนองกรุงศรีมี
ญาติและชาวบ้านมาร่วมงานกันเต็มสาราด้วย เมื่อช่วงเย็นคุณผู้ชมครับผม
ได้พูดคุยกับนางยุภาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเกี่ยวกับ
กำหนดการที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ท่านบอกนะครับว่าภายหลังจากที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์หลังจากนี้กระทรวงวัฒนธรรม
ได้นำเอาเจ้าหน้าที่ในภาคพื้นตะวันออกเฉียงเหนือมาร่วมกันเตรียมพิธีการ
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในช่วงบ่าย
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห
จำนวนสามวันซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
ฟังเสียงของประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับ
เป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่าศพยังมาได้ไม่หมดนะคะ
นอกจากการพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจะมีอะไรอย่างอื่น
ก็อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งได้ทรง ได้มีพระเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะ

ตอนนี้เราวางกำลังเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ในสามจุดด้วยกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็มีสามจุดที่จะไปวางศพนะคะตั้งศพค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากที่จะให้เกิด
และตัวเองนั้นรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี
ที่มีต่อครอบครัวของผู้สูญเสียทุกครอบครัว

เหนือจากเสียงพูดคุยของชาวบ้านและเสียงญาติพี่น้องแล้ว
เสียงร้องห่มร้องไห้อย่างดังระงมไปทั่วทั้งวัด
ของผู้เสียชีวิตแต่ละคนไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์นี้
แต่ละคนที่เข้าไปดูร่างอันไร้วิญญาณของลูกหลานตัวเอง
ทันทีที่ได้เห็นร่างต่างร้องห่มร้องไห้ปล่อยโฮออกมา
พร้อมกับเป็นลมล้มพับไป
เจ้าหน้าที่พยาบาลหลายคนต่างช่วยกันพยุง
นำออกไปและทำการประถมพยาบาลที่ด้านหน้าของสาราวัดแทน
ตลอดทั้งคืนของคืนนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย

โดยคืนนี้ทีมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้ารายนั้น
จะมานอนเฝ้าโรงศพของลูกหลานตัวเองที่นี่
ก่อนที่จะมีพิธีอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้

ส่วนใหญ่เป็นเด็กเกือบทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับ
โดยเป็นเด็กชายและเด็กหญิงจำนวนสิบเจ็ดราย
และผู้ใหญ่อีกสองรายที่มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
โดยศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามสิบหกคนนั้น

ส่วนศพของคนก่อเหตุนั้นคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ไม่มีที่ให้ตั้งบำเพ็ญกุศล
เพราะชาวบ้านไม่ยินยอมให้มาตั้งในพื้นที่
ทำให้ต้องนำศพส่งกลับไปไว้ที่แผนกนิติเวศ

สั่งการให้มีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของเจ้าตัวอีกครั้งด้วย
คุณผู้ชมครับณตอนนี้ยังคงมีพิธีในการสวดมาติกาบังสกุล
ด้านหลังของผมก็จะเห็นแบบลักษณะแบบนี้นะฮะ
ญาติต่างพากันนั่งอยู่ในสารากันเต็มแน่นสาราทีเดียวครับ
อย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้ทางญาตินั้นจะ
เดินทางไปที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของทั้งสิบเก้าคนครับ
เท่านี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

ศพที่ทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ย
จะยกเว้นศพของคนร้ายนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปที่วัดเทพมงคลพิชัยหนองบัวลำพูนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตมารับศพท่ามกลางความโศกเศร้า
ติดตามการรายงานจากคุณสุชาดาสิริคง
รายงานสดมาจากวัดเทพมงคลพิชัยหนองบัวลำพูค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่วัดเทพมงคลพิชัยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งวัดค่ะซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิต

ตอนนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาเฝ้ารอที่จะเห็น
หน้าบุคคลอันเป็นที่รักของตนเองนะคะ
ซึ่งทันทีที่เห็นหน้าบุคคลอันเป็นที่รักของตนเองนั้น
หลายคนต่างร้องไห้โฮค่ะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะมีศพของผู้เสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศล
จำนวนหกรายด้วยกันค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นมีศพของพ่อลูก
ที่ถูกยิงขณะที่นั่งอยู่หน้าศูนย์เด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
และมีศพของเด็กชายอีกหนึ่งศพที่เหลือเป็นศพผู้ใหญ่
โดยก่อนหน้านี้นะคะได้มีทีมแพทย์ตรวจพิสูจน์ศพเดินทางมาเปิดโลงศพเพื่อตรวจสอบ
และเปิดให้ญาติได้ดูหน้าเพื่อยืนยันศพ
ก่อนที่จะนำร่างทั้งหกรายนะคะนำใส่โลงศพ
พร้อมที่จะประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งทันทีที่ญาติเห็นหน้าศพนะคะทุกคนต่างพากันร้องไห้โฮ
เนื่องจากยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่คิดว่าจะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ค่ะ
ดิฉันได้สอบถามนายแสวงบัวใหญ่รักษาอายุห้าสิบสามปี
กำนันตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
บอกว่าวันนี้ได้มีการจัดเตรียมสถานที่

เพื่อให้พร้อมเพียงกันทั้งสามสถานที่
ซึ่งก่อนหน้าที่จะนำร่างใส่โรงเย็นนั้น
ทีมตรวจพิสูจน์ศพได้เปิดตรวจสอบ
ให้ญาติยืนยันอัตลักษณ์ศพ

ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
บางคนร้องไห้ถึงขั้นจะต้องเข้าไปปฐมพยาบาล
ขณะที่สภาพจิตใจของญาติผู้เสียชีวิตนั้น
ยังคงโศกเศร้าและก็สะเทือนใจอยู่อย่างมากค่ะ
นอกจากนี้ในวันนี้นะคะยังเปิดให้ชาวบ้าน

บางคนนำพวงหลีดมาแสดงความอาลัย

ช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตในบางส่วน
ด้วยค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวของผู้สูญเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็หน่วยงานราชการ ประชาชนแล้วก็พี่น้องที่หลั่งไหลเข้ามาช่วย

ทาง คณะญาติพี่น้องของศพนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือกำลังใจนะครับเป็นส่วนมากนะครับ

เพราะว่ายังอยู่ในภาวะที่เศร้าโศกเสียใจ
เป็นอย่างยิ่งอยู่ก็คือทำใจยังไม่ได้นะครับ
แต่บางส่วนก็คงจะเริ่มที่จะนะครับเข้าใจใน ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ซึ่งทางวัดเองนะคะก็จะเปิดให้ญาติญาติเนี่ยสามารถที่จะมานอนเฝ้าบุคคลอันเป็นที่รักที่วัดได้
ซึ่งก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เองนะคะก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
แล้วก็จะตั้งสวดในสามวันด้วยกัน
ก่อนที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งต่อให้กับญาติไปชาปนกิจในเป็นขั้นตอนต่อไป
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่วัดเทพมงคลพิชัยค่ะ
ขอบคุณคุณสุชาดาและทีมข่าวนะคะ
อย่างที่คุณสุชาดารายงานก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้สำคัญมาก
ที่จะต้องได้รับการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือวัดศรีอุทัยที่อำเภอนากลางหนองบัวลำพู
ที่จะมีพิธีทางศาสนาที่นี่นะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้เนี่ย
การจัดเตรียมสถานที่ต่างๆยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยอยากให้สมเกียรติ
อยากให้เป็นเกียรติกับผู้วายชนทั้ง สิบเอ็ด คน ขณะเดียวกันค่ะ
เราได้พูดคุยกับทางเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัย
ก็บอกว่าในคืนค่ำคืนนี้นะคะจะอนุญาตให้ญาติเนี่ย
สามารถที่จะเข้ามานอนเฝ้าลงศพหรือว่าพักค้างแรมภายในวัดได้

บรรยากาศที่วัดศรีอุทัยบ้านท่าอุทัย
ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดศพ
ที่นี่สิบเอ็ดศพนะคะมีการเคลื่อนย้ายมาจากวัดหนองกรุงศรีหนึ่งศพนะคะ
เคลื่อนย้ายมาถึงที่ศาลาเพื่อที่จะรอประกอบพิธีน้ำหลวงอาบศพ
ท่ามกลางครอบครัวแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตที่เดินทางมารอรับศพของคนในครอบครัว
ต่างอยู่ในอาการเศร้าเสียใจทำใจรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ขณะที่ขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ ตกแต่งสถานที่
เพื่อที่จะ ทำพิธีน้ำหลวงอาบศพในวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งเย็นจนถึงขณะนี้
ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าอยากให้เป็นเกียรติ
แล้วก็สมเกียจกับผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดคน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มาอำนวยความสะดวกเรื่องของเอกสารของผู้เสียชีวิต
เพื่อไม่ให้เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
จนแล้วเสร็จนะคะก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเอง
จากนั้นนะคะก็ให้ญาตินำรูปภาพแล้วก็ดอกไม้
ประดับหน้าโรงศพของญาติแต่ละคน
ขั้นตอนนี้บีบหัวใจมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ญาติต่างบอกว่าอยากให้ผู้บอกให้ผู้เสียชีวิต
ไปสู่พบภูมิสวรรค์ชั้นฟ้าเกิดเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง
ทีมข่าวสอบถามพระครูบุญโฮมสุกามโมเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัย
ยืนยันเกี่ยวกับกำหนดการพิธีน้ำหลวงอาบศพ
และสวดอภิษฐรรมที่วัดสองคืน
จากนั้นก็จะส่งร่างของผู้วายชนให้กับญาติ

ให้นำร่างไปจัดพิธีทางศาสนาที่วัดใกล้หมู่บ้านได้
ท่านเจ้าอาวาสก็ยังยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า

ก็คือชุมชนท่าอุทัยแล้วก็ชุมชนท่าอุทัยเหนือ
ว่าจะไม่รับศพของผู้ก่อเหตุมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้
เนื่องจากว่าครอบครัวและชาวบ้านทำใจไม่ได้
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าหากหลังพิธีหลวงแล้วเสร็จ
และยังหาวัดประกอบพิธีไม่ได้
ทางวัดศรีอุทัยก็ยินดีรับศพมาประกอบพิธีให้ค่ะ
ไปฟังเสียงของท่านเจ้าอาวาสค่ะ
ในส่วนนี้ครับมีการต่อต้านตรงที่ว่า
เขาได้ทำสิ่งที่โหดเกินไป
พูดแบบภาษาชาวบ้านโหดเกินไปแล้วรับไม่ได้

ก็เลยมีการประชุมกันทั้งสองชุมชนว่า
ศพเขาเนี่ยจะเอามารวมได้ไหม
ทางมติออกมาว่าไม่รับ

ในตรงนั้นทางวัดก็ไม่สามารถที่จะไปแสดงความคิดเห็นอะไรได้
เราก็เอาทางผู้นำทั้งสองชุมชนและชาวบ้านเป็นเกณฑ์
แล้วญาติของผู้ก่อเหตุนั้นก็จึงได้ไปติดต่อทางวัดอื่น
เพื่อจะได้ไปบำเพ็ญกุศลเพื่อจะไม่ให้เกิดข้อคอลหาในอนาคต
หรือถ้าทำไปแล้วไม่มีที่อื่นรับ
ที่วัดของเราก็ยังรับเพื่อจะได้ชาปนกิจซากศพนั้นเหมือนเดิม
เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ส่วนรวม
ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนเร็วหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน
เราก็ทำในตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้

บอกว่าไม่ว่าเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุคืออะไร
แต่การที่เห็นแล้วก็รู้จักผู้ก่อเหตุมาตั้งแต่เด็ก
นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่พวกเขาเนี่ยคัดค้าน

มาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่ขณะเดียวกัน

ญาติบอกว่าจะมีการนอนเฝ้า ร่างของผู้วายชน
ทั้งสิบเอ็ดรางที่นี่นะคะก็ตลอดทั้งคืนนี้เลยค่ะ
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากวัดศรีอุทัย

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ